ใช่ค่ะงานศิลป์นะคะเป็นกิจกรรมที่ไทยรัฐทีวีค่ะ
ร่วมจัดกิจกรรมงานศิลป์ของแม่
เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ แปดสิบสี่ พรรษา
สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
เพราะว่านี่เข้าสู่เดือนมหามงคลแล้วนะครับ
สิงหาคมนะครับวันแม่แห่งชาตินะครับ
ซึ่งนายธานินไกรวิเชียนองคมนตรี
และรองประธานกรรมการมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาถ
ให้เกียรติเป็นประธานงานแถลงข่าว
งานศิลป์ของแม่เพื่อเฉลิมพระเกียรติ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ทรงเจริญพระชนมพันศาเจ็ดรอบ
สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
พร้อมกล่าวว่าศูนย์ศิลปาชีพบางไทร

ตามพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
ที่ต้องการสร้างอาชีพให้กับประชาชน
โดยเฉพาะเรื่องของศิลปาชีพค่ะ

มีผู้ที่ได้รับการอบรมจากศูนย์แห่งนี้
เก้าพันแปดร้อยห้าสิบสี่ คนนะคะ

ประธานกรรมการบริหารบริษัททริปเปอร์วีบรอดคาสต์จำกัดค่ะ

ที่ร่วมจัดงานครั้งนี้บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติ
ได้มีโอกาสร่วมจัดงานเฉลิมพระเกียรติครั้งนี้ค่ะ
เป็นต้นไปนะฮะเราก็จะมีการถ่ายทอดสด
สัญญาณภาพจากศูนย์ศิลปชีพบางไทรนะครับ

ประกอบดนตรีนะครับก็คิดว่าการจุดพลุครั้งนี้เป็น
เพราะว่าจะมีความอลังการและยิ่งใหญ่อย่างมาก
โดยทีมงานระดับโลก
งานมหากรรมถวายพระพรเฉลิมพระเกียรติ
ณศูนย์ศิลปาชีพบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จะจัดขึ้นระหว่าง สิบสองถึงสิบสี่ สิงหาคมนี้นะคะ ครับ
เปิดให้ประชาชนเข้าชมฟรีค่ะทั้งสามวันเลย

ก็คือการแสดงพลุประกอบดนตรี
ในชุด พรรษา แปดสิบสี่ ปีบารมีพระแม่ไทย
การแสดงทั้งหมดแบ่งเป็น เจ็ด ชุดนะคะ

จัดขึ้นโดยทีมพลุระดับโลกจากญี่ปุ่นนะคะ
ซึ่งมีไทยรัฐทีวีทำหน้าที่เป็นแม่ข่าย
ในการถ่ายทอดสดการแสดงพลุ สิบสอง สิงหาคมนะคะ
เริ่มถ่ายทอดตั้งแต่ช่วงเวลา ยี่สิบ นาฬิกาเป็นต้นไป

กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติทางโทรทัศน์
รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
ก็นอกจากนั้นนะคะก็จะมีวันที่ เก้า สิงหาคม
มีการแสดงคอนเสิร์ตระดับโลกของเคนนี่โรเจอร์สด้วยนะคะ
ซึ่งภายในงานก็จะมีการจัดแสดงนิทัศกาล

ซึ่งรายได้จะนำไปสนับสนุนโครงการ
ของศูนย์ศิลปาชีพบางไทรต่อไปค่ะ
ครับดังนั้นผู้ที่ต้องการจะไปร่วมงาน
ก็สามารถไปได้ที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไซ
แต่ว่าหากท่านใดที่มาไม่ได้
ก็สามารถติดตามชมจากไทยรัฐทีวีของเราได้
ถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้เห็นความยิ่งใหญ่และสวยงาม

ย้ำนะคะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิงหาคมนี้ค่ะ